สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ

ชน นะฮะพาคณะทัวร์ไปครับ

วันนี้บ่ายสามโมงโอ้โหหลายคนก็จับตามองเหมือนกันว่า
กรกตเขาจะมาแถลงแล้วล่ะว่า
ผมดูทำไมวันนี้คุณดูเครียดยังไงก็ไม่รู้นะตั้งแต่มา
ทำงานเยอะ ใช่เหรอฮะ ทำงานเยอะหรือคิดมาก ทำงานเยอะ ปนปนกันปนปนกัน เออ
วานนี้ยังดู ณวันนี้

ตอนแรกคุณอ่านข่าวอยู่ทุกวัน
คนออกมาใช้สิทธิ์ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์

ไม่วันที่กกตประกาศวันที่ยี่สิบสี่ วันที่ยี่สิบสี่เนี่ยที่กกตประกาศนะฮะว่าคน ครับ
คุณพูดอะไรคุณก็รับผิดชอบด้วยนะ โอเค นะครับวันที่กกตประกาศว่าหลังจากปิดหีบ
ปิดหีบวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมสามทุ่มครึ่งหรือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกกตแถลงว่า
มีคนมาลงคะแนนในการใช้สิทธิ์นะฮะเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรเนี่ย
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว หกสิบห้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ไม่เยอะ เทียบแล้วนะครับ โหเยอะมาก วันนี้นะฮะวันนี้
ถ้าสมมุติคิดเป็นจำนวนประชากรก่อน สามสิบสามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบ คน ณวันนั้น ณวันนั้น ณวันนั้น
วันนี้เขาที่เรารอกันมานานวันนี้คือวันพระหัสถูกต้องไหมฮะ
วันพฤหัสบดีอาทิตย์จันทร์อาจารย์อังคารพุธพฤหัส สี่วันเต็มๆ สี่วัน ครับ
เวลาบ่ายสองโมงห้าสิบกรกตแถลงอีกครั้งหนึ่งผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยเพิ่มขึ้นพี่หนุ่ม
จาก หกสิบห้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็น เจ็ดสิบสี่จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นตัวเลขคือ สามสิบแปดล้านสองแสนหก
วัน ภาษาชาวบ้านนะสี่วันแสดงว่า

น่ะเกิดขึ้นใหม่สี่ล้านสี่แสน
พันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าใบ เป็นเพราะว่ามันมีบัตรของผู้ชายผู้หญิงผสมกันอยู่ในนั้นหรือเปล่า ไม่

มันไป ครั้งหน้าเราอาจจะต้องแยกบัตรชายหญิงออก

ไม่โดนไม่โดน เอาง่ายๆบางคนก็คำตอนเนี้ยโอเค
จากไหนวะ ที่นั่งอะคุณยังงงเลย

กกตฮะนักข่าวคนนี้ ทำหลาย รายการ โดยเฉพาะรายการโหนกระแส กก ตและกสทชฉันเป็นพิธี เออ ตบปาก ตบปากนะฮะ ผมตบ ปากนะ
ที่เป็นกลางสุดแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้คุณหญิงหน่อยคุณหญิงหน่อยก็มีการจับมือกับพรรคร่วมนะฮะ

แล้วพักเพื่อไทยก็หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเสียงอยู่แล้ว

เจ็ดเสียงขณะที่พักอนาคตใหม่เมื่อวานนี้

ปรากฏว่าพักอนาคตใหม่ก็จะเหลือเพียง
ไม่ถึงแปดสิบแปดเหลือเจ็ดสิบ

ขณะเดียวกันเราไปต่อกันที่พักเสรีรวมไทย

ตอนนี้เหลือพักเสรีรวมไทยเหลือสิบเหลือสิบ
เสรีรวมไทยเหลือสิบพักประชาชาติเหลือเจ็ดอันนี้ก็โอเคละ
พักเศรษฐกิจใหม่เหลือเท่าเดิม เมื่อวานมีการคาดหมายว่าคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณอาจจะได้อีกที่นั่งหนึ่ง
ปรากฏเท่าเดิมเป็นหก
ขณะที่พักเพื่อชาติ เหลือจากเมื่อวานจากหก

พรรคปวงชนไทยเหลือหนึ่งอยู่แล้ว
จากที่ตอนแรกคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์เนี่ย
ประกาศว่าตอนนี้ตัวเองเนี่ย
ก็คือเสียงส่วนใหญ่ในสภาเนี่ย

รัฐบาลปรากฏว่าทำไปทำมาวันนี้กรกตออกมาประกาศ

นั่นไงนี่ไงลงไปสิบที่เลยอะ
ในมุมกลับกันถ้าเกิดพลังประชารัฐรวบรวมที่เหลือได้จะได้เป็น

อย่างที่เราเห็นนี่คะแนนนี้พวกคุณคงจะเห็นกันอยู่แล้วว่า
มันที่เราบอกว่ามีจำนวนคนเพิ่มมาอีก

เก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เนี่ย

ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาชื่ออะไร

ขอโทษเราสองคนมันโง่ไม่รู้

แต่โดนัลด์ทรัมป์ได้สอสอ

ก็คือพลังประชารัฐถูกต้องอันดับหนึ่ง

โอเคล่ะพลังประชารัฐอาจจะไม่ได้สอสอเยอะที่สุด
แต่พลังประชารัฐก็มีสิทธิ์ที่จะจัดตั้งรัฐบาลเหมือนกัน

โฟโต้จีนิกกับขวัญใจช่างภาพอะคะ เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอขวัญชัย ช่างเชื่อม งูเห่าจะ มีเกิดไหม

เขาก็ล้อมคอกด้วยการที่แบบว่าโอเค

ใบลาออกทุกคนเขียนใบลาออกแต่ใบลาออกเนี่ยจะมีผล
เมื่อคุณย้ายพักคุณย้ายพักปุ๊บสภาพสอสอคุณก็หมดแล้วไง
แต่ทีนี้ก็ต้องต้องดูกันต่อไปถูกไหมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย

ถูกมันก็ยังอีกนานพี่ถึงเก้าพฤษภานั่นแหละ
เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมารู้สึกทางอนาคตใหม่มีการแถลงข่าว
ถึงว่าผลผลการที่ออกมาว่า สี่วันทำไมมันมันพลิกกันได้เยอะขนาดนี้

ของพักเพื่อไทย ให้เก็บคะแนนดิบเอาไว้
คือเก็บคะแนนที่สสทุกคนน่ะเก็บได้มาเพราะสสทุกคนจะได้รู้รู้นี่ว่าแต่ในเขตของคุณเนี่ยคุณได้ได้คะแนนมาเท่าไหร่เขาก็ให้เก็บคะแนนดิบเอาไว้
เพื่อที่จะไปค้านกรกตเพราะฉะนั้นละครเรื่องนี้อีกยาวเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ปุ๊บ
จะมีใบแดงใบเหลืองใบส้ม
ตัดสิทธิ์อีกเลือกตั้งใหม่อีก

อาจจะมีการเลือกตั้งซ่อม

คุณนี่น่าเป็นเป็นนักข่าวการเมือง หรือไม่คุณก็ต้องไปสมัครอยู่ในแบบพวกพรรคต่าง ใช่นะ

คือเขาอยู่ตรงไหนเขาสีเขาจะเปลี่ยนปั๊บปั๊บปั๊บอย่างนี้ได้

นั่นตัวเหี้ยไม่ใช่เหรอ
ตัวเองก็พูดได้
จิ้งจกแลบลิ้นกินแมลง

นายกคงเครียดแหละคุณแม่คงเครียดแหละ
ไม่แต่วิตามินเขาก็ให้กันได้นะแองจี้

แบบเพื่อแบบว่าจริงแล้วทุกวันนี้เป็นแบบว่าการแพทย์สมัยใหม่หรือการแพทย์ทางเลือก

สารพัด ให้สุขภาพแข็งแรงการสร้างเพิ่มภูมิป้องกันบ้างล่ะให้สุขภาพแข็งแรง
คือก็ภาพภาพนี้แต่ฉันอยากจะรู้ใครเป็นคนแอบถ่ายแล้วปล่อยออกมา
ครับนะฮะ ใคร ก็น่าจะเป็นคนใน
แม่ค้าขายถั่วต้มคงเข้าไป ก็ใช่ไง ไม่เขาเขียนนี่เห็นไหม
เจนประยุทธ์จันโอชา แข็งแรงแข็งแรงครับเจ้านาย
นี่ไงทีมงานเขาทีมงานเนาะ

ไม่ใช่คนละคน คือเอา
ง่ายวันนี้เขาบอกว่าผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เขาบอกว่าวันนี้นายกมีอาการอ่อนเพลีย

จึงให้แพทย์จากโรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ย
มาให้น้ำเกลือห้องทำงานที่ตึกไทยคู่ฟ้า

แล้วก็ติดต่อกันเป็นเวลานานบางทีพักผ่อนน้อย

ที่ห่วงใหญ่ เออ อูตายแล้ว
ยกเยอะนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้ยืนยัน

ฉันไม่มีอะไรทำฉันก็นั่งดู
ตาก็หายไปปกติแล้วสุขภาพใจก็ดีมีความสุข
ที่การเลือกตั้งเสร็จสิ้นไปด้วยดี
ที่สำคัญเรียบร้อยด้วยดีตามรัฐธรรมนูล
แล้วก็ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้คือนำพา
ประเทศสู่การเลือกตั้งในกระบวนการประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูล
ขอบคุณคนไทยทุกท่าน
โอ้โหดูเด่นมาก

ชาวบ้านนิดหนึ่งนะฮะสาวเตือนภัยเขาบอกนำมือถือไปซ่อม
ปรากฏไปถูกติดตั้งแอปพลิเคชันกลับมา

ไม่ได้จะอ่านอะไรเลยเกินคุณนี่มันก็นะเมื่อวานนะผมคำว่า
อุ้ยคำเดียวนะโอ้โหขุดผมแบบ เป็นบ้าไปเลยเนี่ย เออผมเขาพูดอุ้ยคำเดียว จะว่าทักคำว่าอุ้ยได้เหรอ

ถ้าข่าวนั้นฉันไม่ได้ไปอ่านข่าวตอนเที่ยง

เพราะฉะนั้นฉันมีสิทธิ์ที่จะตกใจใช่ไหมเวลาเจอข่าว

คุณเนี่ยนะชีวิตวันกดดูแต่ข่าวทั้งวัน
คุณรู้หมดอยู่แล้วว่าข่าวมีอะไรบ้าง

ตอนนี้อยู่ที่บ้านเต็มไปหมด โอ้โห ไม่ไหวช่วงนี้

หมดแล้ว อีเลว

ได้มีการโพสต์เตือนภัยนะครับบอกว่าตัวเธอนั้น
เอาโทรศัพท์ไปซ่อมที่ร้านมือถือแห่งหนึ่ง

สามารถดูจากเครื่องมือถือเครื่องอื่นได้ อ๋อเหรอ

นำไปใช้ด้วยเนี่ยนะฮะ
เนี่ยครับความคืบหน้าวันนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังเจ้าของเฟซบุ๊คผู้เสียหาย
ชื่อว่านางสาวธนันพรพวะภูตานนท์ณมหาสารคาม ครับ
เธออายุ ยี่สิบ ปีครับเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น
เนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมดูอันนี้นี่อัลเฟรดเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับ

บอกว่าเมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบหก มีนาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ

ไปซ่อมที่ร้านรับซ่อมโทรศัพท์มือถือแห่งหนึ่ง

ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นค่าซ่อม
ในช่วงเย็นเนี่ยไปรับโทรศัพท์กลับมาฮะเมื่อเปิดดูกลับพบว่ามีอาการเหมือนเดิม

เจ้าของร้านก็คือเรียกว่าขอค่าเปิดเครื่องซ่อมเจ็ดร้อยบาท

เป็นแอปที่สามารถควบคุมกล้องได้จากอีกเครื่องหนึ่ง
และเมื่อตรวจสอบพบว่าลงทะเบียนโดยใช้อีเมลอื่นนะครับ
ซึ่งทราบต่อมาว่าเป็นของเจ้าของร้านนั่นแหละที่รับซ่อมโทรศัพท์

มีผู้ชายติดต่อผ่านไลน์ส่วนตัวเข้ามา
พร้อมกับถามว่ารับงานไหม

นองเดียวกันนะฮะก็เลยมีการสอบถามก็ได้รับคำตอบบอกว่ามันเป็นไลน์ส่วนตัว อืม
ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มที่ปิดเป็นกลุ่มปิดที่ชื่อว่า

ฉันมีสติ เนี่ยนะฮะ

หลังเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยนะฮะจึงนำหลักฐานทั้งหมดเนี่ย

ตำรวจก็เลยไปเรียกชายเจ้าของร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือมาสอบสวน

อีกทั้งยังได้ถามต่อไปว่าทำไมมีอีเมลของเจ้าของร้าน

แล้วก็ยังเป็นอีเมลหลักในการควบคุมการใช้งานทั้งหมดด้วย

บอกว่าอาจจะมีลูกค้านำไปกดเล่นว่ะ

คือคำตอบทั้งหมดมันไม่สมเหตุไม่สมผลเลย

เพราะอาจถูกขโมยข้อมูลนำไปทำการเสื่อมเสียได้

แล้วก็บังคับได้จากกล้องของเขาจากมือถือของเขาด้วย
ใช่ก็คือสมมุติว่าคุณอยู่ผมเปิดดูอย่างนี้
ผมใช้อีเมลผมเปิดโทรศัพท์คุณได้เลย

ขายบริการขอนแก่นอะไรก็ไม่รู้นั่นน่ะ
ดึง แล้วมีผู้หญิงผู้ชายสี่คนติดต่อมารับงานไหมน้อง ลิงก์เข้าไปลิงก์เข้าไปได้ โอ้ สงสัยว่ามันเป็นหน้าใหม่ไง ฉันยังอยู่ในกลุ่มกับเขาเลยเธอ กลุ่มอะไร
ฉันกลุ่มแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยว่า ไม่ใช่ พรรคไหนคุณอยู่กลุ่มพรรคไหน กลุ่มน้ำเลี้ยง น้ำเลี้ยงของเรา กลุ่มน้ำเลี้ยงมันกลุ่มเรา อันนี้กลุ่มน้ำเดิน บ้า อะคุณผู้ชมครับมี
เรื่องแปลกๆมางานในฝันฮะตอนนี้ใครกำลังหางาน

ทีวี สอง เดือนให้คนละ หกแสนครับ เว็บไซต์ Independent นะฮะแล้วก็เว็บไซต์ The Sun รายงานว่า ทำอะไร

เริ่มทำการศึกษานะฮะซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของแรงโน้มถ่วง
ที่มีผลต่อร่างกายมนุษย์นะครับภายในศูนย์อวกาศเยอรมนีเมืองโคโลนั่นเอง
ทั้งนี้เนี่ยทีมวิจัยต้องการอาสาสมัครเพื่อไปทำภารกิจนอนบนเตียง
เป็นเวลาสองเดือนในการศึกษาเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงเทียมครับ
ว่ามีผลกระทบต่อร่างกายมนุษย์ยังไงบ้าง
โดยต้องการเป็นชายสิบสองคนแล้วก็เป็นหญิงอีกสิบสองคน
อายุ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปีครับ และก็ต้องสามารถพูดภาษาเยอรมันได้
มีค่าตอบแทนให้คนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน ปอนด์หรือราวๆ ห้าจุดเก้า แสนบาทฮะ

นอนเฉยใช่ฮะเป็นแบบว่าเป็นหุ่นให้เฉย
โดยอาสาสมัครจะต้องนอนบนเตียงลาดเอียงหกองศา

ดำฟังก่อนนะลาดเอียงหกองศาก็ไม่เท่าไหร่นะครับ

มีอะไรให้อ่านรวมทั้งกิจกรรมแก้เบื่ออื่นให้ทำมีเยอะแยะมากมาย
แต่เงื่อนไขก็คือจะต้องทำทุกอย่างบนเตียง

รวมไปถึงกินข้าวก็ต้องกินบนเตียง

จะถูกทดสอบเรื่องกระบวนการรับรู้แล้วก็การคิด
ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้วก็ระบบหัวใจหลอดเลือด

ครบแล้วได้หกแสน ตกเดือนละสามแสน

เออนะฮะไว้ก่อนเนอะ
มดดำก็ทานข้าวบนเตียงนะตอนนี้ ไม่เอาอีบ้า

ดำ ครับผมทั้งนี้อาสาสมัครผู้เข้าร่วมการทดลอง

วันอันรวมถึงก่อนทำภารกิจทำความคุ้นเคย
ให้ร่างกายปรับตัวห้าวันแล้วก็หลังภารกิจอีกสิบสี่วันเนี่ย

กลับสู่ภาวะปกติเนื่องจากการทดลองที่
จะจำกัดการเคลื่อนไหวเป็นเวลานานจะมีผลต่อสภาวะของกล้ามเนื้อ
แล้วก็เอ็นแล้วก็ระบบโครงกระดูกนั่นเองนะครับผม
นะฮะก็เป็นเรื่องราวที่แต่ก็ยากเหมือนกันนะพี่หนุ่ม
ยากสิ เพราะว่าต้องต้องนอน บนเตียงสองเดือนบ้าเหรอ
แล้วเขากล้ามเนื้อบางทีเนี่ยมันไม่ได้เดินไม่ได้อะไรเนี่ยมันอ่อนได้นะ
เขาอาจจะมีคนแบบ มันนุ่งมันมันนวดมาอะไรหรือเปล่ามีวิธีของเขา
นั่นน่ะสิ นะฮะ แล้วคนมัน

คุณก็ไม่ต้องทำอะไรคุณก็ใช้มืออย่างนี้อย่างเดียว
คุณก็มืออย่างนี้อย่างเดียว เรียกอย่างเดียว
พูดถึงงูเห่างูเห่างูเห่า
แต่ตอนนี้กาลสินเขาบอกชาวบ้านเดือดร้อนหนักมากนะทำไมฮะ
คืองูจงอางเต็มหมู่บ้านมันมีพิธี

อย่างเช่นฉันฉันอยากจะไปทำพิธีนี้อยู่เธอ

แบบว่ากำจัดศัตรูไอ้พวกคนคิดร้ายพวกคนคิดอัปมงคล
เขาก็เลยให้ทำพิธีเนี่ยปล่อยงูพิษ ปล่อยงูพิษ เข้า ป่า ไม่ใช่ปล่อย พิษงู
ป่า ช่วงหน้าสักครู่เดียวงูจะฉกกันแล้วครับ เดี๋ยวกลับมา ไปดูความเป็นจงอางเนี่ย
หล่อนดูเอาไว้แล้วอย่าเป็นอย่างนี้ ไอ้พวก ทำไมทำไมไหนบอกสิ

เปลี่ยนล่ะเขานับคะแนนกันเพิ่งเสร็จ เปลี่ยนไม่
ทันแล้วค่ะ หล่อนประชดกกตเหรอ แม่ทำไมคุณแม่โยนอย่างนี้ งูตัวแรกมาแล้วงูตัวแรก ตัวแรกมาแล้วงูตัวแรก

คือเรื่อง เหรอ ไม่อยู่ครบเปล่าทำไมคะแนนมันหายไปอะครับมี
มีพักหนึ่งหายไปด้วย แล้วก็ลงไปลงมาเอ้าเกิน
เดี๋ยวจะต้องตัดสอสอออกอีกสองคน

เดี๋ยวยังไม่รู้พักไหนจะโดนอีกสองคน อุ้ยนี่ไงข้างหลังตัวตัวใหญ่
ไงในขณะที่การเมืองมีงูพิษนะฮะ งูเห่า

คนมารู้ได้ไงรู้ป่ะเพราะว่างูจงอางเนี่ย
เกือบสามเมตร สองจุดเจ็ดห้า เมตร

วางเป็นแนวยาวกับพื้นที่

คุณบอกหมากัดตายแล้วก็แถวยาว

ไหมมันเอาฟาดปากเธอไง ฟาดไปโดนกระป๋องไง

อยู่ที่จังหวัดกรสินเนี่ยโดยมีชาวบ้านเนี่ย
ก็ตื่นเต้นเพราะว่างูมันยาว

งูจงอางมันมาจากไหนไม่รู้เป็นกองทัพเลยเธอ
เป็นกองทัพงูจงอางเลยที่สำคัญเขาบอกว่ามันไม่ใช่มาจากธรรมชาติแน่
เขามั่นใจว่ามีคนเนี่ยเอามาปล่อย
ชาวบ้านบอกเฮ้ยกลางคืนชาวบ้านไฟมันก็ไม่ได้สว่าง
เหมือนในกรุงเทพเนาะชาวบ้านก็เริ่มกลัวแล้วเนื่องจากเป็นงูพิษ
เจ้าของโพสต์เขาบอกเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์นะฮะ
ว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยเจองูจงอางเนี่ยเยอะมาก เออ
ก่อนหน้านี้เจอห้าเมตรพี่ โอ้โหยาวมากนะ

แปดเมตร แปดเมตร เอาไปอีกสองเม็ดนะฮะเราแถม แปดเมตร งูยัดปากฉันบ้าง เม็ดเม็ดเม็ดเม็ด ใน
ชาวบ้านที่จังหวัดกรสินเนี่ยพบงูจงอางเนี่ยเป็นจำนวนมาก
แต่ก่อนป่าแถวนี้ไม่เคยพบงูจงอางเลย

คือในที่สุดแล้วเขามีพิธีกรรม
พิธีกรรมที่ฉันอยากไปทำเพื่อปลดปล่อยเธอไง
ปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรคนคิดร้ายศัตรูชั่วๆอย่างเธอยังไง คือ

เขามีการทำพิธีปล่อยงูพิษเข้าป่า
เคยได้ยิน เคยได้ยิน
จริงพระอีกฝั่งเพื่อนบ้านมาทำใช่ไหม
เป็นพิธีปล่อยงูพิษเข้าป่า
แล้วไอ้ปล่อยเนี่ยไปปล่อยตัวเล็ก

เพราะว่าบางทีกรรมมันเยอะ
มันปล่อยเข้าป่ามันจะได้หมดเวรหมดกรรม

คุณอย่าลืมว่าถ้าสมมุติป่าสมบูรณ์
งูมันสามารถแพร่พันธุ์ได้ไม่ช้านะ

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปทำตอนไหนหรืออะไรอย่างนี้

แต่ผมมีคำถามผมอยากรู้ว่าหมามันไปไหน

ใช่ไงหมามันกัดงูแล้วหมามันไปไหนทำไมมีแต่งูเหลืออยู่
มันก็เอางูมาฟาดตรงกระป๋องปลากระป๋องไงอีบ้า
โอ้รู้ด้วยหมางูฟาดปลาป๋อง
เขาก็เขียนอยู่ว่าหมามันกัดตายแล้วก็มันก็ไม่เอาวางเป็นแนวยาว
แล้วมันก็เอาหัวงูเนี่ยมาฟาดปลากระป๋อง
อ๋อเหรออ๋อนี่หมาจับวางไว้นี่
เออ ปลา กระป๋อง ถาม หมา จับ หมาจับวางไว้เนี่ย
ได้ยังไงเธอถามฉันได้ยังไงว่าหมาเป็นไหน
หมามันเอางูมาฟาดปลากระป๋องเธอพอหรือยัง
เอาแล้วอย่างนี้ตัวตรงหมาขึ้นคล่อมตัวงูแล้วก็เรียงเรียงเรียงเรียงเรียงอย่างนี้
คุณเหนื่อยทำรายการนี้ชั่วโมงนี้นี่เหมือนทำไปสามชั่วโมงเพิ่ม
จริง งูเต็มไปหมด สุดละ งูพิษเนี่ยเนี่ย
วันหนึ่งเราจะโดนเอาไปฟาดใส่ปลากระป๋องอย่างนี้แหละ
อ่านหน่อย อ้าว ฉันชอบตรงนี้แหละ

สาวเล่าเรื่องจุกอกเล่นแอปหาคู่ครั้งแรกก็เจอดีครับ

นี่ไง ใครพาไปหาหมอเขาโดนฟัน เออเออ ใครปะมันถามว่าใครปะ อะไรนะฮะ
แน่แน่จะเล่นจะเล่น
เดี๋ยวเถอะเว็บไซต์พันทิพย์ได้เปิดเผยเรื่องราวประสบการณ์

ที่ทำเอาเจ็บช้ำนะครับพร้อมกับออกโรงเตือนสาวคนอื่น

แกจะกินกันเองเหรอเขย่ากันเองแล้วเจอกัน
เจอกันเองเหรอ อ๋อมันเป็นแอปที่เอ อ
วันดีคืนดีเปลี่ยนรูปไปเอารูปคนสวยหล่อมาใส่ไว้

แต่พอดีนัดไปนัดมาจะไอ้อ้าวเจอกันเอง
อ๋อ เจอ
กันเอง อ๋ออ๋ออ๋อ
วันนี้พี่ใส่เสื้อสีแดงนะครับอยู่ตรงนั้น สีแรก อืมอืมอืม

ลูก แก้ตัวกันไม่ถูก

ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเรือลูก

อย่างที่หนูหนูว่าที่หนูเพื่อนหนูชอบใช้เนี่ยคือว่า
สมมุติเรานัดเขาสี่โมงเนี่ยเราต้องไปสักสามโมงไปแอบไปดูก่อนว่า
ถ้าลูกสาวแล้วก็เธอไม่ว่างแล้วนะ

แล้วทุกคนทำตัวเป็นผู้ชายหมดเนาะผู้ชายแข็งแรงหมดเลยเนาะเป็นผู้ชายแข็งแรง ก็เนี่ยตั๊ก สวัสดีครับ
เป็นผู้ชายเลยเธอกล้องส่องเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัว เขย่าเลยอะ แล้ววันนี้ เนี่ยแล้ว งู งู ก็นี่ไม่ต้อง อะไรคนที่เขย่าบ่อยสุดคือใครรู้ไหม ช่างผมฉัน เออ นะเธอก็เขย่าไปเขย่าแล้วผูกจุกเธอปรากฏว่าไอ้คนที่ไปเขย่าก็คือเป็นตา โอ้โห สุดยอดนมเบลเลอร์เลยงูไหม งูนะ งูสิ เออ ใครฮะ ก้องอาจารย์ก้อง อ๋อคุณ ก้องเหรอ
กล้องไง ตากล้องโอ้โหเดินตบหัวตัวเองลงไป นะครับผมนะฮะ ขอบคุณมากครับพี่หนุ่มนะครับจนได้พบกับหนุ่มตีหล่อคนหนึ่งโปรไฟล์ดีเขาบอกว่าเขาเป็นวิศวกรครั้งนี้ไม่ได้ อ่านต่ออ่านต่อ

เจอก็พบว่าอีกฝ่ายเนี่ยหน้าตาดีฮะ รอ ขับรถหรูมารับแวะซื้อซูชิด้วย นี่ไง
บอกว่าเดี๋ยวไปกินที่คอนโด เฮ้ยตัวเองเดี๋ยวแวะแวะซื้อซูชิแป๊บ ถูกต้องนะครับผมปลาสดๆเนื้อล้วน ครับผมนะฮะอยากเจอหน้าไป หล่อด้วย นะฮะไปที่กินคอนโด แต่สุดท้ายพาเข้าเลี้ยวเข้ามาลูดฮะนะครับผม ฮะ คุณตกใจอะไรครับคุณหนุ่ม อ่าฮะ โอ้ ซูชิซูชิ เออเออเออ หน้าตาหล่อด้วยเหรอ หล่อสิ ขับรถเก๋งไง อ่า เหรอ เลยคอนโดไปเอานี่น้องคอนโดพี่นะ เอาไม่แวะไม่แวะหรอ แล้วซูชิ
ใครกินล่ะ เดี๋ยวดิเขายังไม่ได้กินนี่เขาเรียกเข้าที่พักก่อน เข้าม่านรูด แล้วยืมเงินน้องสองร้อย นี่เป็นไง เข้าที่พัก เข้ามารูด อุ้ย

แล้วก็อยากกินร้านเคฟเจ้าดังก็เลยจะขอตังค์น้องเนี่ยไปซื้อร้านเคฟ
หลังจากนั้นเนี่ยพอซื้อเสร็จก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาตัวเองเนี่ยไปซื้อเค้ก
ก็ปล่อยน้องเนี่ยทิ้งปล่อยทิ้งลงกลางทางเลยพี่ อยู่ในโรงแรมม่านรูด

ใช่ก็คือว่าเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว
Everything ring my bell ถูกได้กันแล้ว ถูก

แล้วก็ทิ้งน้องไว้กลางทาง ออกจากโรงแรมม่านรูดมาแล้วทิ้งน้องไว้กลางทาง
ใช่ครับหน้าเซเว่นวานให้เธอลงไปซื้อน้ำให้แล้วก็หายไปเลย
สมมุติว่าตัวเองซื้อน้ำให้พี่หน่อย
หน้าเซเว่นเดี๋ยวผมว่าพี่หนุ่มซื้อน้ำให้หน่อย
เอามาแก้วหนึ่งพี่หนุ่มก็ลงไปซื้อ เอาไม่แต่ก็ไม่ผิดไหม

สองร้อยเป็นค่าอุปกรณ์จ่ายค่าโรงแรม
คนละครึ่งโรงแรมม่านรูดเท่าไหร่ล่ะทุกวันนี้

อีบ้าต่างจังหวัดอาจจะไม่ถึงหกร้อยห้าสิบหรือเปล่า
ผมเจ้าของกระทู้ก็เปิดเผยเพิ่มเติมว่าตนเองเนี่ยไม่ใช่เหยื่อเพียงคนเดียวนะครับ
เพราะว่าหลังโพสต์เรื่องราวไปแล้วก็มีหญิงสาวหลายคนส่งข้อความบอกว่า
เธอก็เคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกัน

แล้วมดดำต้องไปเดินไปซื้อน้ำเซเว่นด้วยนะ

ช้ำตรงเดินเข้าไปซื้อน้ำแล้วออกมาเขาหนีไปแล้ว

เอ้าเรื่องต่อไปฮะเป็นข่าวดี

เรื่องต่อไปเป็นข่าวดีสำหรับคนชอบลุ้นกับโชค
เน้นแจกเป็นแสนทุกเดือนนะฮะ

ไม่ยากเพียงแค่คุณผู้ชมนะฮะ

โอ๊ยคุณเหนื่อย ไม่เอาใหม่สิ
ต้องใช้สิฮะแน่นอนอยู่แล้วว่าแต่ร่วมรุ้นยังไงฮะ
ร่วมรุ้นเหรอฮะอู้ยาวใช่ไหม
ทำไมแล้วมันแบบจะเดี๋ยวเอาใหม่จะอย่างไรเดี๋ยว ไปไป
เคโชคนี้นะ
พูดอย่างนี้ออกอาการได้เหรอโอ๊ยยาวชิบหายเลย
ความจำเป็นขอเรียกพิธีกรที่จริงใจ
ตอนนี้มีลุ้นรวยกันแล้วนะฮะทุกค่าการใช้งาน ยี่สิบห้า บาท
ช่วยน้องแค่นี้ อ้าวฟัง ไม่ก็สกิลมาแค่นี้
เพราะหลังการถ่ายทอดการประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลทางไทยรัฐทีวีนะฮะ
เราก็จะต่อด้วยรายการใหม่แกะกล่องของช่องที่จะนำสิทธิ์ของคุณที่แลกเอาไว้เนี่ย
มาลุ้น ทองแสนถึงสิ้นปีกันเลยฮะเริ่มกดได้แล้ววันนี้ถึงยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองครับ
อย่าพลาดกดกันเยอะยิ่งกดมากยิ่งมีสิทธิ์มากกดเลยดีกว่า
นี่ นี่นะฮะคือไม่ได้พูดอย่างเดียวนะครับ
ก็อยู่ในพักอนาคตใหม่วันนี้คุณตายตอนนั้นเขามีข่าวระหองระแหงเลิกกันไปแล้วใช่ไหม

วันนี้คุณตายเขาไปแจ้งความแล้วล่ะว่าเขาไม่ได้เลี้ยงลูกเลยเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง

ตอนนี้รู้สึกตั้งแต่เช้านี้ก็มีคนพูดถึงคุณตายชุติมา
หรือตายซีซั่นเชนเนาะ คุณยังจำกันได้หรือเปล่า ถูกต้องครับ

แล้วก็คือคุณทิมพิธาเนี่ย
นะแล้วก็ในที่สุดวันนี้คุณตายก็ได้โพสต์ข้อความตามหาลูก
คือน้องพิมว่าถูกสามีเนี่ยคุณทิมพิธาเนี่ยพาตัวไป
แล้วก็ไม่ส่งตามสัญญาที่สัญญาที่จะมา
ทำให้ตายรอนานกว่าสองชั่วโมง
จนเกิดเป็นข่าวใหญ่ฮะแล้วก็จะไปตามลูกที่บ้าน
เพราะไม่ได้เพราะไม่ได้จริงแล้วคือเขาจะต้องเหมือนบัตร
เท่าที่รู้มาเนี่ยคือเขาสลับกันเลี้ยงถูกต้องไหม
คือสารเนี่ยเขาสั่งมาแล้วว่าให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสลับกันเลี้ยงคนละห้าวัน
แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้หย่ากันนะแต่มีคำสั่งสารให้แยกกันอยู่
เบอร์ต้นของอนาคตใหม่เนี่ยนะครับ
คุณทิมพิธาก็ออกมาโพสต์ข้อความว่า
ก่อนจะลบข้อความดังกล่าวทิ้งไปว่าน้องพี่พิมปลอดภัยดีนะครับ
หลับสบายเรียบร้อยทุกท่านไม่ต้องกังวล
สำหรับผมความมั่นคงทางอารมณ์ความผาสุขและความปลอดภัยของลูก

เขาพูดอย่างนี้เลยคือเขาบอกว่าเขาเป็นคนเลี้ยงลูก
และที่สำคัญที่สุดคือสิทธิความเป็นส่วนตัวของลูก
เรื่องในครอบครัวเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
กระแสข่าวและเรื่องราวต่างอาจจะกระทบจิตใจลูกในอนาคต
เขาพูดอย่างนี้เลยว่าแม่ที่จริงไม่ควรไปทำให้เป็นข่าว
เพราะอีกหน่อยข่าวเหล่านี้มันจะไปกระทบจิตใจลูกเขาในอนาคต
ผมอยากให้เป็นเรื่องภายในครอบครัวเป็นเรื่องภายในและต้องปฏิบัติ
ตามคำสั่งสารนะฮะจะดีที่สุดครับ
ผมขอให้ทุกท่านลบโพสต์ที่เกี่ยวกับเรื่องลูกเขานั่นแหละพี่พิมน่ะ
แล้วก็ลบโพสต์ตัวผมเนี่ยออกภายในหนึ่งชั่วโมง
เขาว่าอย่างนี้เลยความคืบหน้าเมื่อเวลาประมาณสี่ทุ่มเนี่ย
ในที่สุดคุณตายซีซั่นเชฟหรือตายชุติมาเนี่ย
ก็ได้ไปลงบันทึกประจำวันนะฮะที่สอนอปทุมวัน
ว่าอดีตสามีคุณทิมพิธาริมเจริญรัฐเนี่ย
ไม่ได้พาน้องพิพิมลูกสาววัยสามขวบมาส่งตามสัญญา
จากที่ทั้งสองคนเนี่ยต้องผัดกันดูน้องเนี่ยคนละห้าวันอย่างที่คุณบอก
ที่ถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่ายังไม่ได้หย่าร้างกันนะฮะ
ไม่ได้มีการหย่าล้างกันแต่ตอนนี้สถานะแยกกันอยู่
แต่ยังมีการพูดคุยกันตลอดทั้งคู่มีข้อตกลงว่า
และเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมเนี่ยก็ได้มีการไปเจอกันที่
เวลาทุ่มหนึ่งแต่จิมเขากลับไม่มาคือตอนแรกเขานัดกันมาเนี่ย
กระทั่งเวลาล่วงเลินไปตนเองก็พยายามติดต่อ
ติดต่อทั้งพี่เลี้ยงคนขับรถติดต่อไปถึงทนายความ
แต่ในที่สุดเขาบอกพ่อคือคุณทิมเนี่ยปิดเครื่องทั้งหมด
เมื่อไปประกาศเสียงตามสายก็ไม่มีวี่แวว
ตนจึงรอจนห้างปิดเพื่อมาลงบันทึกประจำวัน
เพราะว่ากลัวลูกจะเป็นอะไรไป
ล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวของทิม
ก็ได้รับเปิดเผยว่าจริงแล้วเรื่องที่ตายเอาไปแจ้งความน่ะ
เขายังไม่รู้เรื่องเลยแต่มีคนโทรมาสอบถามเยอะมาก
ซึ่งพี่เองก็จะคุยกับพี่ทิมในส่วนของงาน
แต่เรื่องส่วนตัวเนี่ยด้วยความที่คุณทิมเนี่ยเขาเป็นผู้ใหญ่มากแล้ว
เราก็จะไม่อยากยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขา

เขาเป็นพ่อที่เลี้ยงลูกรักลูกมาก ดูแลอย่างดี แคร์ลูกมาก
แล้วก็อยู่กับลูกตลอดเวลา

เพราะว่าพี่เขาและตายแยกกันอยู่มากันสักพักใหญ่แล้ว
โดยเรื่องราวที่เกิดขึ้นคงต้องรอให้พี่ทิมออกมาอธิบายเอง
วันนี้ล่าสุดเขาลงไอจีว่ายังไงคุณ

เพราะวันนี้จะมีเด็กดาราและคุณแม่เด็กจะไปงานนี้กัน
เขาบอกว่าวันนี้ไม่สามารถพาน้องพี่พิมไปงานตามที่นัดกันไว้ได้นะคะ
จากล่าสุดติดต่อคุณพ่อได้แล้วยังคงบ่ายเบียง
ไม่ให้ไปรับลูกตามสิทธิ์ที่เราพึงมี
หวังว่าปีหน้าจะได้พาพี่พิมไปอีกนะคะ
เพราะสัญญากับลูกไว้แล้วว่าจะใส่ชุดเจ้าหญิงไปดูด้วยกัน
เด็กน้อยเขาตั้งตารอไม่อยากผิดคำพูดค่ะ

มันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันพูดไม่ถูกเหมือนกัน
เออจริงเป็นเรื่องของครอบครัว
ซึ่งทางพ่อเขาก็พูดถูกนะว่าอย่าเอาเรื่องข่าวพวกนี้มาเล่นกันเลย
เพราะว่าอีกหน่อยอนาคตเด็กจะเป็นยังไง
นึกออกป่ะอย่างเขาบอกว่าที่จริงไม่น่าจะเป็นข่าว

เพราะว่าเป็นข่าวแล้วเดี๋ยวต่อไปมันมันเหมือนกับ
มันจะเก็บเอาไว้แล้วลูกเขาจะรู้สึกเนอะ
พักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะ

โดมไม่ธรรมดาจัดใหญ่วิวาเมทัล wedding ที่คอนเสิร์ตครับเหรอเหร อ

ถ่ายรูปบนเรือโอ้โหพี่หนุ่มเอ้ย

จัดเต็มกับบิกินี่ตัวจิ๋วฮะเต้นพริ้ว

ยืนหนึ่งเรื่องความเซ็กซี่นะสำหรับน้องหวายนั่นเอง นี่ครับ นี่นี่นี่

น่าจะอย่างอื่นนะฮะตรงนี้นะครับผม

ฟนนาง มีหอมหูด้วยนะฮะตรงนี้นะครับผม แฟนนางหล่อเนาะ

จนสาวหลายคนเห็นแล้วอยากจัดเต็มกับ
ชุดบิกินี่เหมือนน้องหวายบ้างนะครับ นี่ไงดูมะพร้าว
ผมล่าสุดน้องหวานใส่ชุดบิกินี่นะฮะแล้วก็ทับด้วยเสื้อสีชมพู
นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือฉลองปาร์ตี้วันเกิดตัวเอง

เธอก็ไม่ต้องอ่านข่าวอีกแล้วสิเนาะ เอาหน่อยสิอีกครึ่งชั่ว น่าจะแบบว่า หมดแล้วไม่มีเหลือ

พี่ม้าเขาก็มีหลักการของเขา

เหรอ เอาไปฟ้องสิ นอนพักที่บ้านได้แล้วพี่ม้า เออ

เรากลับมาฟังข่าวใส่ไข่กันวันนี้ไปกัน

สวัสดีครับมีตัวเลขมาฝากด้วยนะพรุ่งนี้